หลังจากได้ดินเหนียวขึ้นรูปทรงกระบอกแล้ว ก็จะถึงขั้นตอนการขึ้นสวีปากหม้อ
คือการตกแต่งปากหม้อให้ได้รูปทรงด้วยการใช้ใบสวี ซึ่งช่างพื้นถิ่นโคราชจะใช้ใบสวีที่เป็นเยื่อใบสับปะรดที่ผ่านการต้มแล้ว
นำมารูดที่ปากหม้อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ปากหม้อมีลักษณะปากทรงกลม มีความเรียบและมีความหนาเสมอกัน
แล้วจึงนำหม้อไปตากแดดให้แห้งพอหมาดอยู่ตัวสำหรับการนำไปตีให้เป็นรูปทรงหม้อในขั้นตอนต่อไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด